เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปดูคดีโหดค่ะ
พระฆ่าโยมในพื้นที่จังหวัดชัยภูมินะคะ
เหตุเกิดจากการที่หลานชายเจ้าอาวาส
ค่ะเมาเอะอะโวยวายลามปามเข้าไปในวัด
แล้วก็ไปด่าบุพการีของพระลูกวัด
ทำให้เจ้าตัวอดรนทนไม่ไหว

จนตายสยองหน้าโบสถ์นะคะ
เรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ ค่ำวันที่สองเมษายนตำรวจสภ.บ้านค่ายเมืองชัยภูมิรับแจ้งเหตุฆ่ากันตายหน้าโบสถ์วัดบ้านบางก้านเหลืองตำบลบ้านค่ายพบศพนายปฏิพันธ์พลสงฆ์หรือปลิววัยสี่สิบห้าปีหลานเจ้าอาวาสถูกฟันคอท้ายทอยเป็นแผลฉกรรจ์นอนตายจมกองเลือดอยู่หน้าโบสถ์
ห่วงแรกยังไม่มีใครรับสารภาพตำรวจตรวจกล้องวงจรปิดหน้าวัด
ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันและเสียงคนใช้มีดฟันเสียงดังฉับๆถึงสี่ครั้ง
ทีมสืบตามหาเจ้าของเสียงไล่ถามพยานในวัดอยู่ไม่นานทุกคนให้การตรงกัน
ว่านั่นคือเสียงของพระเด่นจิตบันเทิงวัยห้าสิบเจ็ดปีจึงนำตัวมาสอบสวน
ซักไซอยู่ไม่นานจึงยอมเปิดปากสารภาพอ้างเพราะโมโหที่ผู้ตายเมาอาละวาดด่าบุพการี
โดนจับศึกดำเนินคดีทันที
ตำรวจคุมตัวนายเด่นไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพตัดสลับภาพไปตอนก่อนเกิดเหตุ
ที่วัดมีงานรับผ้าป่าพอตกเย็นนายปลิวเดินเมาแอเข้ามาในวัดตะโกนด่าพ่อล่อแม่นายเด่น
ทำให้เขาโมโหจนฟิวขาดความมีดพระไล่ฟัน
หลังทำแผนนายเด่นขอเข้าไปกราบพระประธานแต่ยืนยันไม่ไปขอขมาศพเพราะโดนด่าทอแบบนี้หลายครั้ง

ด้วยเพราะนายปลิวขึ้นชื่อเรื่องเมาอารวาสเอะอะโวยวาย
ครอบครัวแตกแยกก็เพราะพฤติกรรมนี้
ฤทธิสุราพาตายมาให้อีกจนได้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน